คุณผู้ชมครับที่โปรยเอาไว้เรื่องของการชุมนุมทางการเมือง
ที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ฮะกลุ่มรีเด็ม
ตอนแรกเนี่ยเขานัดรวมตัวกันที่อนุสวรีชัยสมรภูมิ
แล้วก็เคลื่อนขบวนกันไปที่หน้าสารอาญานี่ฮะ

คือไปปักหลักชุมนุมกันที่นั่นแล้วมีการปลาไข่ไก่
ปลามะเขือเทศเข้าไปยังพื้นที่ศาล
จนเกิดการปะทะกันขึ้นไปดูเหตุการณ์ช่วงนั้นฮะ
มีการยิงกระสุนยางนะฮะตอนนี้ฮะ
นี่ไม่ใช่การเปิดงานนิทัศกาลอะไรนะครับ
แต่เป็นบรรยากาศช่วงสองทุ่มสี่สิบที่
ผู้ชุมนุมกลุ่มรีเด็มนะฮะใช้พลุพลุนะครับแล้วก็คว่างระเบิดประทัดยักษ์
ตอบโต้เจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชนนะครับที่ใช้กระสุนยาง

เขาเรียกซอยเสือใหญ่ป่ะก๊อฟ นะน่าจะ ใช่นะ อ่านะฮะซึ่งอยู่ตรงข้ามกับศาลอาญา อืม ใช่ครับ ใช่
แรงระเบิดทำให้มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บไปบางส่วนครับแล้วก็ถอยร่นออกมา
จากนั้นก็ได้วางแผนเข้ากระชับพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง
การประกาศให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นยุติการชุมนุมและแยกย้ายภายในสามนาที
จากนั้นเจ้าหน้าที่เริ่มยิงแก๊สน้ำตาและกระสุนยางใส่กลุ่มผู้ชุมนุมครับ
หลังจากนั้นมีรายงานข่าวนะครับว่าคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่จับกลุ่มผู้ชุมนุมได้หนึ่งคนนะฮะ
แล้วก็ขอกำลังเสริมเข้าไปควบคุมสถานการณ์ภายในซอย
และนำรถฉีดน้ำแรงดันสูงแรงดันสูงนั้นเข้าไปร่วมในการปฏิบัติการด้วย
โดยเหตุการณ์ช่วงนี้นะครับมีขึ้นหลังจากที่กลุ่มรีเดมครับคุณผู้ชม
นัดหมายชุมนุมที่บริเวณอนุสวรีชัยสมรภูมิแล้วเคลื่อนขบวน
มายังสารอาญาถนนรัชดาพิเศษอย่างที่ผมบอกไป
เพื่อร่วมทำกิจกรรมแปะรูปของนายชนาทิพย์เหมือนพระวงศ์
ท่านเป็นใคร ท่านเป็นผู้พิพากษาที่ไม่อนุญาตให้ประกันตัวแกนนำเจ็ดคน
ที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำครับนะฮะ
โดยหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีคุณพริชชิวารักษ์หรือว่าเพนกวินเนี่ยรวมอยู่ด้วย
กิจกรรมของมวลชนมีการแปะรูปนายชนะทิพย์ท่านผู้พิพากษาที่ป้ายด้านหน้าศาลอาญา
นี่ครับเป็นบรรยากาศตอนนั้นฮะและมีการพ่นสีสาดน้ำมะเขือเทศใส่ป้ายแล้วก็รูปของนายชนาทิพย์
นี่แหละครับนะฮะที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนะครับทั้งพ่นสีนะครับน้ำมะเขือเทศ
ขณะที่ข้างในเนี่ยข้างในศาลอาญาเป็นยังไง ก็มีการปิดรั้วมิดชิดนะครับแล้วก็เอารั้วลวดหนาลวดหนามเนี่ยมาวางยาวตลอดทั้งแนวรั้วเลย
ตำรวจก็อารักขานะครับแล้วก็ชุดควบคุมฝูงชนเนี่ยอยู่กันด้านใน มีการตรึงกำลังตั้งแต่ช่วงค่ำนะครับกระทั่งมาเกิดเหตุวุ่นวายในช่วงสองทุ่มครึ่งเป็นต้นมา
เจ้าหน้าที่นะครับสามารถนำกำลังตำรวจชุดควบคุมฝูงชนเข้าไปกระชับพื้นที่และควบคุมสถานการณ์ไว้ได้แล้วก็จับผู้ชุมนุมได้หนึ่งคนอย่างที่นำเรียนไปเมื่อสักครู่
ก็สั่งให้ทุกคนแยกย้ายและสลายการชุมนุมนะฮะตำรวจยังคงตรึงกำลังปิดถนนรัชดาภิเษกช่วงหน้าศาลอาญาจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย

บ
นี่เป็นการปะทะกันนะครับเป็นความวุ่นวายครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นระหว่างตำรวจกับ ผู้ชุมนุมนะครับ
จากนั้นผู้ชุมนุมก็ยอมสลายตัวไปหลังเที่ยงคืน
ขณะที่พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษก
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแถลงสรุปเหตุการณ์แบบนี้บอกว่า
มีการคว่างปลาหินและเศษแก้วรวมทั้งระเบิดปิงปองเข้าใส่กลุ่มตำรวจ
ชุดควบคุมฝูงชนจึงจำเป็นต้องประกาศแจ้งเตือนให้ยุติการชุมนุม
แต่กลุ่มมวลชนไม่ยินยอมครับคุณผู้ชมฮะ
ทางตำรวจก็เลยบอกว่าต้องเข้าควบคุมพื้นที่ตามยุทธวิธี
โดยพบว่ามีความพยายามที่จะจุดไฟเผาถังขยะเพื่อสร้างสถานการณ์ด้วย
เบื้องต้นตำรวจชุด ควบคุมฝูงชนนะครับ
ได้ คุมตัวกลุ่มผู้ชุมนุมไว้สอบสวนเพื่อดำเนินคดีหนึ่งคน
ในความผิดอะไรบ้างเบื้องต้นนี้นะฮะ
ความผิดที่เกี่ยวกับการฝ่าฝืนพระราชกำหนดฉุกเฉิน
และในความผิดฐานรวมตัวกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
ก่อให้เกิดความวุ่นวายและทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงาน
ขณะปฏิบัติหน้าที่ แต่ก็เชื่อเหลือเกินว่า
เดี๋ยวตำรวจก็คงไปไล่ดูนะฮะการบันทึกภาพไว้ว่า
ไปเจอใครที่เข้าไปร่วมในเหตุการณ์ครั้งนี้
เดี๋ยวก็คงมีการออกหมายเรียกหมายจับกันต่อไป นะฮะ